แล้วลูกสาวพี่มีบอกไหมครับว่าติดตั้งแต่เดือนไหนจนถึงเดือนไหนระยะเวลานี้กี่เดือนกี่
แล้วตอนนั้นหมอวินิจฉัยออกมายังครับว่าเป็นโรคภูมิต้านทานบกพร่อง
ยังครับ ครับ ยังไม่ทราบ แล้วมาทราบ
ตอนไหนครับ แกขึ้นไปมิถุนาเลยครับขึ้นไปหาป้า

สุขภาพแข็งแรงดีค่ะพี่ ไม่ได้เป็นอะไร
แต่ว่าช่วงนึงอะค่ะเขาโทรมาบอกว่าเขาปวดท้องค่ะพี่
ไปหาหมอหมอก็ให้ยามากินค่ะ

แต่ว่าช่วงเดือนกรกฎาค่ะ

เขาบอกว่าเขาปวดท้องมากไม่ไหวแล้ว
เขาก็เลยมาที่เชียงใหม่อะค่ะพี่
ทีนี้แบบว่าป้าก็เห็นอาการไม่ดีอะค่ะ

ก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลแม่แม่พิงอะค่ะ

ตอนนั้นเขายังไม่ได้บอกค่ะ
แล้วทีนี้นัดอีกรอบที่สองค่ะ
เขาเขียนว่าระยะที่สามค่ะ
แต่ก็ยังไม่ให้น้องรู้เพราะว่ากลัวน้องแบบกระทบกระเทือนนะคะพี่
รูปน้องที่เสียชีวิตมาดู
ผมก็เคยเห็นหน้าอยู่

แต่ว่าน้องคนนี้ยืนยันไม่ได้มาศักดิ์ที่นี่

ไปไม่ได้ครับ ในโลกนี้ไม่มี แม้แต่ต่างประเทศยังไม่มีเลย
ศักดิ์แล้วไปตายกันติดต่อกันสามสี่คน
ไม่มีอาจจะเป็นเรื่องอื่นมากกว่าติดเชื้อติดเชื้อเรื่องอื่น
ในกระแสเลือดหรือเปล่า คือตายแพทย์ต้องชันสูตรพลิกศพได้ว่า
ตายด้วยเหตุผลอะไรมันไม่ใช่ครับเปอร์เซ็นต์ติดมันจะศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย
กับเพศสัมพันธ์เนี่ยมัน เหมือนบวกกับลบเลยคนละข้างเลย
งั้นร้านศักดิ์มันก็อยู่กันไม่ได้ ถ้าตายติดติดกันอย่างนี้นะ
คือเปอร์เซ็นต์ที่มันจะติดโรคอะไรเนี่ยมันคือผมบอกว่าศูนย์เปอร์เซ็นต์ไง

มั่นใจนะว่ามันไม่ใช่จากสาเหตุนี้หรอก ครับเออ

คนตายคนเลือดผลเลือดคุณเป็นยังไง